คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงนะคะ
เขาจริงจริงแล้วมีอาชีพรับซื้อของเก่าครับ
แต่มาอ้างตัวว่าเป็นหมอดู
แล้วก็จะเลือกเหยื่อที่เป็นหญิงสาวเด็กสาวหน้าตาดี

ต้องแก้ต้องไปแบบสะดอกเคราะห์

พาเด็กสาวเข้าโรงแรมแล้วก็ข่มขืน
มีคุณแม่ของเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย

ตำรวจก็ตรวจสอบจนพบว่าคนร้ายคนนี้ไปเปิดโรงแรมอยู่
ตำรวจไปถึงโรงแรมเคาะประตูเปิดประตูเข้าไป
มีหญิงสาวที่เป็นผู้เสียหายอยู่ในห้องด้วยอีกคนนึง

นี่ดูสิมีคนตกเป็นเหยื่อหลายรายแล้วนะคะ
ตำรวจชุดจับกลุ่มควบคุมตัวนายบุญธรรมเจริญสิริ
เงาะอายุห้าสิบสี่แล้วอะค่ะ
เป็นชาวตำบลหนองเหียงอำเภอชนบุรี
คนนี้เป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนเด็กหญิงอายุสิบหกปี
ตำรวจก็นำตัวมาแถลงข่าวนะคะ
พลตำรวจรีธีรพลจินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่า
เมื่อยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
คุณแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบหกปี
ซึ่งน้องคนนี้เป็นผู้เสียหายรายแรก
มาแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรบางปะกง
คุณแม่บอกว่าลูกสาวถูกหลอกลวงไปล่วงละเมิดทางเพศ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอบางปะกง

ได้สอบถามพฤติกรรมของลูกสาว
ลูกสาวก็เล่าให้ฟังแล้วก็รู้ว่า
คนก่อเหตุคือนายบุญธรรมหรือนายเงาะคนนี้
ใช้กลอุบายอ้างตัวเองว่าเออเป็นหมอดู
ทักลูกสาวเธอว่าดวงไม่ดีนะ
หัวขาดนะทักแบบเนี้ยผีตามอยู่นะ โอ้โหก็ทักแรง
เออมีของเขมรเข้าตัวนะต้องทำพิธีปัดเป่า
ทีนี้แลกเบอร์โทรศัพท์กันแลกไลน์กันคุยกัน
ก็หลอกไปบอกว่าไปทำพิธีให้สุดท้ายหลอกไป
ข่มขืนน้องเขานะคะตำรวจก็เลยรวบรวมข้อมูลจากข้อความที่คุยกันนะคะ
ทางไลน์นะคะก็เห็นข้อมูลแล้วว่าเออ
คุยกันจริงถูกหลอกจริงก็เลยรวบรวมต่างเหล่านี้
เป็นหลักฐานติดตามจับกลุ่มตัวนายบุญธรรมคนนี้
อีกหนึ่งวันวันถัดมาหลังจากที่คุณแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบหกไปแจ้งความอะนะ
ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานนี้ชุดสืบสวนบอกว่ามีอีก
มีคุณแม่ของเด็กผู้หญิงอายุสิบแปดนี่ตกเป็นเหยื่ออีกคนนึงอะค่ะ มาแจ้งความบอกว่าเนี่ย
เด็กผู้หญิงอายุสิบแปดคนนี้ถูกหลอกลักษณะคล้ายกันเลยพฤติกรรมคล้ายกันเลย
รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายมันเหมือนกันเลย รถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุคันเดียวกันเลย
คนเดียวกันแน่แน่ตำรวจก็เลยไปที่โรงแรมที่คนร้ายเปิดห้องเอาไว้ ครับ
เคาะประตูห้องค่ะเจอจริงเจอนายบุญธรรมคนนี้จริง
แล้วในห้องนี้มีเหยื่ออีกหนึ่งราย เป็นเด็กผู้หญิงนุ่งผ้าเช็ดตัวผืนเดียวอยู่เลย โอ้โห
ตำรวจก็คุมตัวนายบุญธรรมมาสอบสวนนะคะ นายบุญธรรมผู้ต้องหารับสารภาพนะคะ
บอกว่าเขาก่อเหตุล่อลวงเด็กผู้หญิงสองคนนี้จริงตัวเขาเองจริงมีอาชีพรับซื้อของเก่า
แต่ก็เคยเรียนมีวิชาดูดวงแก้ไขชะตากรรมอยู่บ้าง แล้วก็ระหว่างที่ขี่รถไปซื้อของเก่าตามบ้านเนี่ย
พอเห็นเด็กผู้หญิงหน้าตาดีก็จะออกอุบายว่าอ๋อหนูมีเคราะห์นะ
ต้องทำพิธีปัดเป่าสะดอกเคราะห์ถึงจะหายถ้าไม่ทำพิธีเนี่ย
จะตายภายในเจ็ดวันหลอกเด็กเขาแบบเนี้ย แหมเด็กก็มีคนทักก็เชื่อนะ
เด็กก็หลงเชื่อก็เลยให้เบอร์โทรศัพท์แลกไลน์คุยกัน
นายบุญธรรมก็บอกว่าก็นัดมาเปิดโรงแรมม่านรูดทำพิธี
เด็กผู้หญิงคนแรกเขาบอกเขาก็ลงคาถาเป่าไปให้แล้วจริงนะ
แต่สุดท้ายหากห้ามใจไม่ไหวก็เลยลงมือข่มขืน
สำเร็จความไคร้อันนี้รายแรกจากนั้นก็หลอกเหยื่อรายที่สอง
โรงแรมเดิมอีกครั้งหนึ่งค่ะตำรวจก็เลยตามไปเจอไง
โรงแรมเดิมที่เดิมเลยแล้วก็ถูกจับได้นะคะ
ตอนให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ยนะตอนแถลงข่าวเนี่ย
นายบุญธรรมอ้างว่าจริงแล้วเด็กผู้หญิงเป็นฝ่ายนัดเขานะ
ครับเขาไม่ได้นัดไม่ได้ล่อลวงด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ย

มาดีๆอย่างเงี้ยเขาก็ให้ผมอะพาไปทำออกอะไรไม่รู้ มีการให้เงินให้ทองอะไรเด็กเหลือไหม

ก็คือว่าเขาชวนไปก่อนอะไรเขานัดให้ผมไปอะไรประมาณนี้
ถ้าเขาไม่นัดแล้วผมจะไปเจอเขาได้ไง

แล้วแล้วเราทำอะไรเขา ก็ไม่
ไม่ได้ทำอะไรคนไหนไม่รู้

ตำรวจก็แจ้งข้อหาพาผู้
อื่นไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายหลอกลวงขู่เข็น
ในชั้นพนักงานสอบสวนผู้ต้องหารับสารภาพว่าลงมือ
ก่อเหตุกับเหยื่อเด็กผู้หญิงสองรายแต่คุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของนายบุญธรรม
ไลน์หลอกลวงเด็กผู้หญิงลักษณะคล้ายกันแบบนี้เป็นสิบราย

ผู้เสียหายไม่ใช่แค่สองค่ะอ้างว่าเนี่ยทำไปแค่สองราย
สุดท้ายข้อความมันเป็นพยานหลักฐานได้ชัดเจนนะคุณผู้ชม
ตำรวจก็เลยบอกว่าฝากถึงผู้เสียหายรายอื่นนะคะ
ถ้ายังไม่ได้แจ้งความให้มาที่สถานีตำรวจภูทรบางประกงได้
มาดูตัวผู้ต้องหาได้มาแจ้งความดำเนินคดีได้เพิ่มเติม
เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะต่างกรรมต่างวาระ
โทษมันก็จะหนักขึ้นไงถ้าก่อเหตุกับผู้เสียหายหลายคนอย่างนี้

เด็กสาวก็ไม่กล้าก็อายแล้วก็ไม่ได้บอกทางด้านของผู้ปกครองด้วยนะครับ